เป็นข่าวคราวของลูกทุ่งนุ่งสั้น

เพราะฉะนั้นมาลุ้นกันต่อว่าตกลงแล้วจะมีเบบีได้หรือยัง
เพราะว่าไอจีเนี่ยบอกเลยว่าตั้งแคปชั่นแต่ละรูปเนี่ย
มันชวนลุ้นชวนสงสัยซะละเกิน

สำหรับแมนน้อยใบเตยน้อยเนาะ
เพราะว่าฝ่ายสามีเนี่ยเขาโพสต์ข้อความชวนลุ้นชวนสงสัย
ล่าสุดโพสต์ว่าช่วงนี้ภรรยาผมหงุดหงิดทั้งวันเลยอะ

อารมณ์หงุดหงิดอารมณ์แปรปรวนของผู้หญิงเนี่ย
มันเป็นอาการของคนท้องหรือเปล่า

น้องชายของลูกทุ่งสาวเผยว่า
ตอนนี้เนี่ยยังไม่สรุปว่าท้องหรือไม่ท้องนะ
เพราะพี่สาวเนี่ยยังไม่เลยกำหนดวันที่ประจำเดือนจะมา

เห็นว่าพรุ่งนี้พี่สาวกับพี่เขยจะจูงมือกันไปฮันนีมูลที่ยุโรปอีกสิบห้าวันอีกจ้า
หากว่ากลับมาแล้วประจำเดือนยังไม่มา
เดี๋ยวจะไปตรวจแบบจริงจังจะได้เฮกันยกใหญ่จริงเนาะ
ก่อนจะแซวด้วยว่าพี่เขยเนี่ยก็ชอบลุ้นตลอดเวลาแหละเพราะว่าอยากมีลูกแล้ว
บันเทิงไทยรัฐก็ขอให้ทั้งคู่กลับมาพร้อมกับข่าวดีนะคะ

ใบเตยเขาก็บอกอยู่ว่าพี่แมนเขาก็ขยันแล้วค่ะ

หวังว่าจะมีข่าวดีอย่างที่อยากได้จริงนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะคนนี้รุ่นใหญ่ใจถึงหน่อย
ตอนนี้ภรรยาท้องแล้วจ้า
โพสต์ภาพเครื่องตรวจคันที่แสดงเนาะ

เส้นขึ้นแบบนี้แปลว่าท้องนะจ๊ะ

ชาวเน็ตก็ร่วมกันไปแสดงความยินดีกันยกใหญ่เลยค่ะ

แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกันต่อเนื่องเลยเนาะ

พี่แองจี้เฮสตี้นะคะหลังจากที่พี่เอสุภาชัยโพสต์ข่าวดีว่าตอนนี้เธอได้ให้กำเนิดทายาทคนแรก
กับสามีมหาเศรษฐีบ่อน้ำมันคูเวท ทาริคาดูมี่
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะได้ลูกสาวน่ารักน่าชังจริงเลย
ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคู่ด้วย
จ้าก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดี แล้วแต่ว่าคนอื่นเนี่ยก็รอลุ้นกันต่อไปนะ
สำหรับใบเตยกับดีเจแมนดิฉันว่าเร็วนี้แหละกลับจากยุโรป
บางทีอาจจะได้น้องยุโรปกลับมาก็ได้ เออนะคะ
ก็มีความหวังกันต่อไปแต่ถ้าใครคลอดลูกมาแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ